ปกติเขาอยู่ใต้นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นอีสานครับผม
ไปหากินตำบักฮุงอยู่แถวแถวขอนแก่นก่อนนะครับ
ในวันดีที่ไม่มีสถานการณ์
เวลาเขาร้องผมนึกถึงแซคชุมแพตลอดเลยอะ
เอาเนื้อมากางแล้วก็จะทำความเข้าใจ
ของไอซ์คือจะเอาเนื้อมากาง แล้วก็เริ่มทานเนย อ่า
อย่าอย่าอย่าเอาอีกแล้ว สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาอายหักเจ้า
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจโดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายกรอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายกและรอบที่สี่ประชันทีม
เป็นรอบชิงชนะเลิศถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาททีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาทเวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น ในการแข่งขันรอบที่สามยกที่สอง
น้องพัดและน้องใบหม่อนใช้เสียงหวานของทั้งคู่มาทำให้กรรมการหนักใจมาก
จนคุณฝนธนสุนทรต้องใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเลือกคะแนนแบบยกกำลังสองให้น้องใบหม่อน
ทำให้ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีมีคะแนนตีตื้นขึ้นมาเป็นเก้าคะแนน
ตามทีมสมิลาพาเพลินเพียงสองคะแนน
การแข่งขันกำลังมันมาดูกันต่อได้เลยใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
วันนี้เรายังอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านครับพี่หอยเสนาหอยพี่ฝนธนสุนทรและพี่ไอซ์ศรัณยูครับ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายกโดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้นพร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน
ต้องจับตาดูให้ดีว่ากรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
สูสีค่ะสูสี พี่แซคครับ ผมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งลูกคุณทั้งสองคนวันนี้ทำไมใส่ลายพรางทหารมาเหมือนกันเลย ยังไงกัน ครับ
ปกติเขาอยู่ใต้นะครับวันนี้เดี๋ยวจะพาขึ้นอีสานครับผม
แสดงว่าแนวเพลงใช่ไหม ใช่ครับ แนวเพลงจะออกอินดี้อินดี้นิดนึงครับ
ผมให้กินตำบักหุ่งทุกวันเลยครับผม ครับผมเพื่อ อ๋อ ลิ้นลิ้นมันจะได้
เผื่อน้ำปลาร้าและมะละกอจะซึมซับเข้าไปในตัวน้องครับผม
พี่เลี้ยงสุดซ่าของเราขอบคุณครับ แม่ครับ ขอบคุณครับ รอบที่สามยกที่สามเริ่ม
น้องโพสแน่ น้องโพส อืมทำไมรู้อะทีมงานมัน

น้องนโมเชิญประจำที่ครับ
โค้ดเนี่ยนะเป็นคนที่ตั้งใจมาก
เห็นได้จากการที่เขาถ่ายทอดบนเวทีนี้นะครับ
เวลาเขาจับไมค์ปั๊บเราก็จะเห็นความตั้งใจของเด็กเลย
เห็นบอกว่าการตั้งใจเนี่ยมันถ่ายทอดมาจากคุณพ่อ
คุณพ่อเป็นคนฝึกฝนลูกแล้วก็สอนลูกมาโดยตลอดว่าทำอะไรต้องตั้งใจทำนะลูก
แม้กระทั่งเนื้อเพลงที่น้องโพสต์จะร้องพ่อก็เต็มที่เหมือนกัน
พ่อเต็มที่ทุกคำทุกประโยค ทุกเว้นวักทุกลมหายใจ

เพราะว่าก่อนเกิดถ้าจะร้องเพลงเนี่ย
เราจะต้องรู้ลึกรู้ไปถึงความหมายของเพลง
แล้วก็ต้องรู้ตัวรอตัวควบกล้ำตัวอะไร
รู้ช่องไฟช่องลม รู้ลูกเอื้อนลูกหยดลูกหยอด

เพราะฉะนั้นวิธีการที่ว่าจะสอนลูกเนี่ย
เราจะต้องเอาเนื้อเพลงเนี่ยมาให้ลูกอ่านให้คล่อง
คล่องเสร็จแล้วให้ลูกตีความออกมาที่ว่าเนี่ย
เพลงเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร
แล้วโพสต์ควรจะแสดงอารมณ์อาการของเพลงนี้ออกมาในรูปแบบอย่างไร

เบื้องลึกเบื้องหลังของคุณพ่อเคยเป็นนักร้องใช่ไหมครับ
ก็เคยเป็นนักร้องโรงเรียนมาก่อนเหมือนกับโพสต์นะครับ

ครูทางโรงเรียนเนี่ยเขาจะมอบเกียรติบัตร
ให้กับเด็กนักเรียนที่ทำคุณงามความดีให้กับโรงเรียน
ยกตัวอย่างเช่น เก่งภาษาอังกฤษเก่งคณิต
ส่วนตัวผมก็ไม่มีอะไร
แต่คณาจารย์ทั้งหมดทั้งโรงเรียนนั่นน่ะ

ไวยพจน์เนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับโรงเรียนเนี่ยมากมาย

มาที่โรงเรียนเยอะ ก็เลยได้ฉายาใหม่

พจน์เพชรพรหมมา เออ

ผมมีหลักฐานมายืนยันนะว่าคุณพ่อเนี่ยเข้มงวดลูกแล้วก็สอนวิชาให้ลูกเนี่ยขนาดไหนนะครับ
นี่ครับอย่างเพลงนี้ฮะดาวจรัสแสง
คุณพ่อจะมีสีไว้ทุกคำนะฮะแล้วจะมีวงกลมมีขีดเขียนสัญลักษณ์ของเขา

มีค่ะฝนก็จะเอาเนื้อมากางแล้วก็จะทำความเข้าใจตรงกับที่คุณพ่อสอนกับน้องโพสต์เลย

อันนี้อาจจะในทาง ลูก ทุ่งเนาะคุณพ่อ สอนถูก ต้อง

แล้วก็เริ่มทานเนย แล้วก็ทานเนย อย่าอย่าอย่าเอาอีกแล้ว อันนี้คือเขาทำเนี่ยคือภาษาที่ความเข้าใจของครอบครัว แล้วก็ของคุณพ่อ ไม่ได้คะแนนนะไม่ได้คะแนนนะ
แล้วก็ถ่ายทอดให้กับคุณลูกนะครับเขาก็เลยร้องเพลงออกมา
ว่าเขาร้องละเอียดมากนะ วันนี้น้องโพสเลือกเพลงอะไรมาร้องลูก อ้ายมีเหตุผลของพี่เ ค่ะ เพลงอ้ายมีเหตุผลครับ

อ้ายบ่เคยสิทำร้ายมัน
อ้ายนี้แค่เพียงเจียมตัว ก่อนทูนหัวสิมาพัวพัน
โปรดอย่ามาทิ่มความฝัน
ที่อายเลยนะ
บ่เคยให้ใจกับไผ
ถึงหัวใจก็มีแต่เจ้า
ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา

สำหรับอายแล้วเจ้านั้นมีค่า
ที่ผ่านมาอายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อ้ายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้ฮู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้

บ

บ่เคยให้ใจกับไผ

หัวใจก็มีแต่เจ้า

บ่เคยสิหัวซา
แต่ต้องยอมรับความเป็นจริง
เพื่อผู้หญิงที่อ้ายเห็นค่า
ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามา
ดูแลให้ดี

นั้นมีค่าที่ผ่านมาอ้ายฮักเจ้าจริง
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง ที่อ้ายนั้นมี
อยากเอ่ยปากเรียกเธอว่าแฟน
เดินควงแขนสักครั้งก็ยังดี
อยากให้รู้ว่าที่เฮ็ดแบบนี้อ้ายมีเหตุผล
แค่อยากบอกให้น้องเข้าใจ
อ้ายบอกเคยคบใครหลายคน
มีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสื้อใจอ้ายเด้อ
อ้ายฮักเจ้าบ่ได้อีหลี
ทั้งที่ใจนั้นมีแต่เธอ
ยังหวังดีกับน้องเสมอ
บ่เคยเปลี่ยนใจ
ยังหวังดีกับเจ้าเสมอ
บ่เคยรักใคร

อ้ายมีเหตุผลจากน้องโพสต์นะครับ
ต้องฟังคณะกรรมการแล้วลูกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ

โพสต์คืออย่างนี้โพสต์เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากนะครับ เพราะว่า
ด้วยเนื้อเสียงของโพสอะที่พี่ไอซ์เคยบอกไปเมื่อก่อนหน้านี้ว่าโพสเป็นคนที่มีเอกลักษณ์ในเนื้อเสียงใช่ไหมครับ
แล้วโพสต์เขาเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีอารมณ์เอื้อนเอ่ยอะมีลูกหยอด มีลูกเล่น มีเสียงต่ำมีเสียงสูง
แต่ไอ้ลูกเล่นทั้งหมดที่โพสต์ใช้มาตลอดเนี่ย มันดัน ไม่ค่อยเหมาะกับการนำมาร้องเพลงนี้ครับโพสต์
ด้วยช่องเสียงของโพสต์กับเพลงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยเข้ากันอีกนิดนึงมันเลยทำให้ตัวเสียงที่โพสต์ร้องเนี่ยมันค่อนข้างเพี้ยนต่ำลงไปกว่าคีย์
ย้ำอีกทีว่าไม่ใช่โพสต์ไม่เก่งไม่ใช่โพสต์ไม่ดีนะครับ มันอยู่ที่การเลือก ดังนั้นหลังจากนี้จะร้องอะไร
ความแตกต่างระหว่างลูกทุ่งภาคกลางกับลูกทุ่งอี

มีความนวลเนียนในการร้องแต่พอ

กระแทก สำหรับอ้าย

กเจ้าจริง

แต่จะมาให้เกียรติเจ้าเป็นผู้หญิง

อันนี้ไม่ได้อันนี้สุกมันไม่ดิบ
คุณจะปล่อยเขาไปอย่างนี้จริงๆเหรอ ค่ะ
ปล่อยให้เขาค่อยตายไปเองนะคะ
เป็นผมผมไม่ปล่อยเลย
ความแข็งของน้องโพสต์อยู่ที่ความนวลเนียนของการร้องเพลงลูกทุ่งภาคกลาง
แต่ถ้าหนูอยากจะร้องแนวนี้หนูต้องจูนตัวเองใหม่
แล้วก็ร้องให้มันแบบให้มันดิบขึ้น

คือเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นคีย์ที่ไม่รู้ว่าเหมาะกับโพสต์หรือเปล่า
ตอนแรกต่ำพอไปอีกท่อนหนึ่งที่กำลังเข้าห้องลุก
มันสูงเกินโน้ตไปอีกนิดนึงในท่อนแรกนะครับ
แต่พอท่อนสองเริ่มเริ่มปรับตัวได้
ไปปรับตรงนี้แล้วก็วิธีการที่พี่ฝนว่าอีกหน่อย
เจ๋งเลยครับน้องโพส ค่ะ
ขอบคุณคำแนะนำจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะ
โค้ชเนี่ยก็เป็น คู่แข่งอีกคนนึงเลยนะคะ
ที่ทีมเราอะค่ะหวั่นมาก
คือเขาร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีมากค่ะ
ก็ต้องมาคอยเชียร์นโมกันด้วยนะคะ
น้องโพสต์เด็กน้อยที่สารต่อความเป็นนักร้องลูกทุ่งขนาดแท้
มาจากคุณพ่อที่อายุต่างกันถึงห้าสิบสี่ปี
เลือกร้องเพลงกลิ่นอีสานได้ดีทีเดียว
ช่วงหน้าถึงคิวนะโม
เด็กน้อยที่แบกความหวังของทีม
และมีเลือดนักสู้เข้มข้น
จะชนะใจกรรมการได้หรือไม่
ต้องมาดูกันต่อครับ
ในวันดีที่ไม่มีสถานการณ์
จะเว้ายาววีกับบ่าวอีสาน
เวลาเขาร้องผมนึกถึงแซกชุมแพตลอดเลยอะ

เจ้านั้นมีค่า
ให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิง
ที่อ้ายนั้นมี
ตอนนี้ก็ถึงคิวของน้องนโมนะครับ

ถ้าเรื่องร้องเรื่องเต้นเรื่องโชว์นี้

แต่ว่าถ้าน้องมีกังวลเรื่องคิดมาก
ผมกลัวน้องจะทำต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องนโมนะครับ
ผ่านมันไปให้ได้นะครับผมสู้ๆครับ
วันนี้เตรียมตัวมาดีขนาดไหนลูก
เต็มร้อยเต็มพันครับแล้วก็เต็มล้านได้ โอ้

และทุกอย่างนะครับฉายาของเขาคือพี่ชายที่แสนดี
ทำทุกอย่างเพื่อรอยยิ้มของคนในครอบครัว
อย่างที่ครอบครัวเคยบอกเอาไว้นะครับว่า
ถ้าขาดนโมคนนี้คือครอบครัวไปต่อกันไม่ได้เลย

แม่จ๋าถามแม่หน่อย
ประทับใจอะไรที่สุดเลยในตัวลูกชายคนนี้จ๊ะ
คือหนึ่งเขาเขาเป็นเด็กที่มีความตั้งใจ เยอะ
แล้วก็เป็นลูกที่ไม่ดื้อกับพ่อแม่
สำหรับแม่ตอนนี้แม่ภูมิใจว่าเขาเป็นเหมือนเสาหลักของบ้าน

คือเหมือนตอนนี้พอพอกิจการร้านมันล่มไปตรงนั้นนะคะ

ก็น้องจะไปร้องเพลงเปิดหมวกหรือมีงานจ้างประมาณนี้ค่ะ

บางครั้งเขาเกิดไม่สบาย

เขาก็บอกว่าแม่ไม่เป็นไรนโมสู้ครับ
นโมอยากให้ครอบครัวเราสบายค่ะ

เพราะฉะนั้นครับลูกที่แสนดีแม่ให้พรให้กำลังใจลูกหน่อยเร็ว
วันนี้แม่ก็อยากให้นโมทำให้ดีที่สุดนะครับ
การแข่งขันแพ้ชนะเป็นเรื่องปกติมาก
แต่ลูกยังเป็นลูกที่ดีแสนน่ารักของแม่ตลอดไป
แล้วก็แม่ให้กำลังใจลูกเสมอครับ

เพลงที่นโมจะร้องในวันนี้คือเพลงอะไรครับ

ทบสองลูกอีสาน
ถ้าพร้อมแล้วเชิญฟังจากน้องนโม
ต้องจากบ้านนาถูกเกณฑ์เข้ามากลมทหาร
หนุ่มทบสองลูกอีสาน
มาประจำการใช้แดนมาเล
บ้านเมืองขัดแย้งสายตาระแวงพาให้ว้าเหว
ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล
แฟนบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน
บ้านเกิดเมืองนอนที่จำจากทอนตอนนี้
ลมดึกโชยมาวิววีคงหลับฝันดีกันตลอดคืน
หนุ่มทหารเกณฑ์ออกลาดตระเวนเสียจนดึกดื่น
แดนเงาดาวตกเสียงนกกลางคืน
แววซ้อนเสียงปืนจากชายเขาไกล
ในวันดีที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเยาวีกับบ่าวอีสาน
มายิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนาแต่ว่าเฮาก็เป็นคนไทย
ปลดประจำการกลับบ้านเมื่อไหร
เบอร์ที่น้องให้จะมันโทร มา
เทือกเขาบูโดทาบทำเหมือนไกล
มากมายความรักกี่ดวงชีวิตที่หมดดับ
สังเวยความเชื่อแย่งดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามที่สามกว่ากว่า
เสียงโอไหล ของแม่แววมา
หัวใจครันว่าคิดฮอดบ้านเด
ในวันดีๆที่ไม่มีสถานการณ์
เสายาวีกับบ่าวอีสาน
เคยยิ้มให้กันแบ่งปันน้ำใจ
ต่างภูมิลำเนา แต่ว่าเขาก็เป็นคนไทย
ประจำการกลับบ้านเมื่อไหร
เบอร์ที่น้องให้แต่มันโทรมา
เที่ยเขาบูโดทาบทำมึนไกล
มากมายความลับกี่ดวงชีวิตที่หมอดับ
สังเวยความเชื่อแยกดินแบ่งฟ้า
อยู่ป้อมในน้อยอดปืนยืนยามได้สามกว่ากว่า
เสียงโอละเอของแม่แววมา
หัวใจครวนว่าคิดฮอดบ้านเด
อยู่ป้อมในน้อยกอดปืนยืนยามตีสามกว่ากว่า

เข้าใจในเรื่องราวอะไรต่ออะไรไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างอะเนาะ
ถ่ายทอดจากน้องนโมนะครับ คณะกรรมการเป็นยังไงบ้างครับ คืออยากถามนิดนึงว่าน้องนโมที่อยู่ในห้อง เด็กซ่า กินน้ำ เด็กซ่า

ชุมแพหรือเปล่า ใช่ครับ ใช่ครับ ทำไมครับ รู้สึกว่าเวลาเขาร้องผมนึกถึงแซคชุมแพตลอดเลยอะ

ผมไม่ได้ติดไม่ได้ขัดอะไร
คือผมเก่งตัวตามน้องเขาตลอด
แล้วพอดีเขาก็ดันสบตากับผมด้วยผมว่า เออ

ในวันดีที่ไม่มีสถานการณ์
สาวเยาวีกับบ่าวอีสาน
แสดงว่าเขาใช้ใช้ใช้ลักษณะท่าทาง
ทำให้ เสียงของเขา ใช้สรีระ
สรีระทำให้เสียงเขาเข้าสไตล์ลูกทุ่งอินดี้จริง
เสียงต่ำกับเสียงสูงของเขาค่อนข้างดีเลยวันนี้

อุ้ย
คือข้อดีมาก ๆ ของนโมนะครับ
คือนโมเป็นคนที่ร้องเพลงแล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับเพลงมาก ครับ
คือเขาเป็นคนที่ร้องเพลงและเข้าใจในเนื้อเพลงว่าเนื้อเพลงกำลังเล่าอะไร
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นข้อดีวันนี้ในการเลือกร้องเพลงนี้ของนโมก็คือ
นโมเขามีความแหบในเสียงอยู่อะถึงแม้ว่าจะเป็นความแหบแบบแดนใต้อะนะ ครับ
แต่ว่าพอเอามาไว้ในลูกทุ่งอีสานมันก็มีความแหบแบบนั้นอยู่
ออกเสียงออกมาแล้วเป็นคำใต้ที่อยู่ในอีสาน บ้านเมือง
ตาระแวงพาให้ว้าเวชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเลเป็นบนเส้นได้ปลายกระบอกปืน แต่ว่ามันกลับออกมาแล้วพี่ไอรู้สึกว่า
มันเป็นเสน่ห์อีกแบบนะ มันดูกลมกล่อมนะ แล้วก็ด้วยความแหบของเสียงอย่างที่บอกนั่นแหละ

พี่ก็ รู้สึกว่า

ไม่ใช่พี่หอยคนเดียวใช่ไหมสองคนเลย ครับมัน
มันติดทางลมหายใจลูก
พี่ฝนนึกถึงอีกคนนึงพี่ไหมไทย
โอ้โห นู่นก็สุดตัวเลย

อยู่เลยหายไปไหนเนี่ย อะไรอะ
อันนี้อาจจะเป็นเอกลักษณ์ของนโมก็ได้
ไอ้ความที่มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเอกลักษณ์
พี่ฝนเป็นห่วงจุดเดียวก็คือ

ฟังนโมร้องแล้วเนี่ยรู้สึกว่านโมเนี่ยร้องเพราะมากๆเลยค่ะ
ร้องเสียงนุ่มลื่นเลยค่ะ
แต่ว่าโพสอะร้องเพลงอ้ายมีเหตุผลก็ดีมากเลยนะครับผม
ผมนี่แหละหนักใจแทนกรรมการจริงๆเลยนะครับผม
แต่ว่าอย่าลืมปันใจมาให้ทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีด้วยนะคะ

นโมเด็กวัยแปดขวบที่ต้องมาเป็นเสาหลักของครอบครัว
เพราะพิษเศรษฐกิจทำร้ายกิจการของพ่อ
นโมจึงแบกความรับผิดชอบต่อครอบครัวและทีมไว้เต็มบ่า
และในเพลงนี้ต้องมาสู้กับโค้ชที่ร้องเพลงลูกทุ่งได้ดีมาก
ใครจะรับคะแนนในยกนี้ไปต้องติดตามผลช่วงหน้าครับ
ฮักที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย
เอาหนึ่งแสนบาท
ขอเชิญเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่เวทีเลยครับ

ที่น้องเลือกเพลงมานะครับเป็นเพลงอีสานนะครับ
ของคนที่ไม่ได้ภาษาอีสานครับ
ถ้าปิดคำไม่ได้ครับถ้าปิดคำบ่ได้
คนที่ฟังมันก็จะเป็นแหม่งหน่อย.
ฮักที่เจ้าให้มา

ถึงเวลาแล้วครับที่คณะกรรมการทั้งสามท่านต้องตัดสินว่า
ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับตอนนี้นะฮะ
คะแนนสะสมของทีมสมิลาพาเพลินนะครับ

ทีมเด็กอ้อนพระนครคิรีมีอยู่เก้าคะแนนครับ
ในยกที่สามนี้ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ
ตอนนี้นะครับ ห่างกันแค่สองคะแนนเท่านั้นเพราะฉะนั้น
ทั้งสองทีมก็ต้องการคะแนนสองคะแนนจากคณะกรรมการนะฮะพอๆกัน
คะแนนนี้มีความสำคัญทั้งสองทีมนะครับ

เป็นยังไงลูกนโมก่อนลูก ก็รู้สึกดีใจครับที่สามารถทำได้ขนาดนี้ครับแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็คราวหน้ายังมีอีกครับ เอ้ย น่ารัก ปาร์ตี้กัน จบด้วยมิตรภาพอันสวยงามนะครับ
เขามองตากันเขาก็รู้ใจกันเลยคะแนนสะสมนะครับคุณผู้ชมในยกที่สามของรอบที่สามนี้ทีมสมิลาพาเพลินนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนนส่วนทีมเด็กอ้อนพระนครคีรีนะครับมีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนนเรามา
ลุ้นกันนะครับว่ายกหน้าชัยชนะจะเป็นของ
ทีมฝ่ายไหนเป็นกำลังใจให้กับเด็กซ่าที่มาสู้เพื่อบ้านเกิดเขาด้วยนะครับในร้องได้ยกกำลังซ่า ในที่สุดนโมก็สู้ยิบตาและนำชัยชนะมาสู่ทีมได้อีกครั้งการต่อสู้ระหว่างทั้งสองทีมยังเหลืออีกเจ็ดยกรับรอง
กันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ร่วมสนุกตอบคำถามประจำสัปดาห์กับกิจกรรม
ร้องได้ยกกำลังซ่าและอามาโดเพื่อลุ้นรับกิฟเซตจากอามาโด
มูลค่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสัปดาห์ละสิบรางวัล
สนับสนุนโดยอามาโด มาใหม่แกะกล่องจะมาประลองยุทธกับเด็กซ่าครับ
พี่บุ๋มบิ๋มสามโช ก็ว่าอยู่เอ๊ะทำไมพี่หอยเปลี่ยนไป
เราชาวร็อก เราชาวร็อก
อาจไม่สวยเลิศหรู

แฝงด้วยพลัง หน่วยภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อค่ะ
หนูรักพ่อนะคะ รู้ไหมพ่อภูมิใจที่สุด ลูกมาเกิดเป็นลูกของพ่อ